ไปดูกันต่อเหตุอุกอาจที่จันทบุรีค่ะมันมีสองผัวเมีย
ทำทีมาซื้อของที่ร้านขายของชำก่อนจะมีการควงขวานนะคะ
มาจี้ชิงทรัพย์เจ้าของร้านมูลค่าที่เขาได้ไปเนี่ยกว่า ห้าพัน บาท
ซึ่งตัวเจ้าของร้านคือเป็นคุณป้าสูงวัยคนนี้ค่ะ ครับ
อยู่คนเดียวเหตุการณ์เนี้ยนะคะเกิดขึ้นในร้านขายของชำ
ในพื้นที่ตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
เมื่อเวลาประมาณสัก เอ่อ บ่ายโมงของวันที่ สิบเอ็ด
มกราคมที่ผ่านมาคุณป้าแหววค่ะเจ้าของร้านหรือว่านางอุบลรัตน์แย้มนวลนะคะ
เล่าให้กับทีมข่าวฟังค่ะบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นผัวเมียกันนะ
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคือขี่มอเตอร์ไซค์แบบสภาพมอเตอร์ไซค์เก่าๆมาด้วยกัน

แล้วทีนี้ฝ่ายหญิงก็นั่งคล่อมรออยู่บนมอเตอร์ไซค์ไง
แกล้งถามทำทีบอกว่ามีสายชาร์จโทรศัพท์ไหม
ผู้ก่อเหตุถามมีสายชาร์จโทรศัพท์ไหมป้า
ก่อนจะเข้ามาประชิดตัวค่ะแล้วก็
เหมือนกับอ๋อโหลำตัวเขาเนี่ยนะคะเหมือนมีขวานที่พกมาด้วยค่ะ
เธอก็ตกใจสิคะป้าแหววตกใจนะคะก็ตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะ
ก่อนที่ลูกหลานจะเข้ามาช่วยซึ่งจังหวะนั้นป้าแหววก็พยายามที่จะวิ่งหนีนะคะ
ไปหาไม้เพื่อป้องกันตัวกระทั่งนะคะคนร้ายทั้งสองคนแบบนี้แหละ
ก็ได้เงินทรัพย์สินมีค่าเป็นเงินสดนะคะประมาณ ห้าพัน บาทแล้วก็บัตรเติมเงิน
แล้วก็หยิบของในลิ้นชักหลบหนีไปส่วนป้าแหววเองก็พยายามวิ่งหนีไปที่บริเวณหลังบ้าน
เขาก็อยู่ในบ้านด้วยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขานั่งอยู่บริเวณหน้าร้าน
ได้ยินเสียงพี่สาวร้องด้วยความตกใจ
เขาก็เลยรีบวิ่งไปเพื่อที่จะหามีดมาไว้ต่อสู้กับคนร้าย
แต่หาไม่เจอเพราะว่าตกใจไงมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูก
ก็หาได้แค่ไม้ถูพื้นมา
แต่จังหวะนั้นผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปแล้วนะคะ
ล่าสุดตำรวจค่ะพอรู้ตัวคนร้ายแล้วแหละ
เบื้องต้นมีข้อมูลว่าคนร้ายเนี่ยไปยืมรถจักรยานยนต์ของเพื่อนมาก่อเหตุ
แล้วทีนี้ก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำรถไปคืนแล้วก็หลบหนีไป

ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำได้ไม่นาน
ขณะนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการกดดันตามตัว
เร่งติดตามตัวทั้งตัวคนใกล้ชิดหรืออะไรต่าง

ก่อเหตุอย่างกับบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปร